คุณผู้ชมครับมาดูการจับกลุ่ม ผู้ต้องหาคนหนึ่งที่ทำตัวเป็น
หัวหน้าแก๊งผู้มีอิทธิพลรับจ้างไปอุ้มทวงหนี้นะฮะ
ฉายาของนายคนนี้ก็คือเดี่ยวเมืองนนอายุสามสิบห้าปี
ชื่อจริงคือนายปัญญาชมปั้นทอง
นี่ฮะ ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นผู้ที่ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลไปอุ้มเขามาทวงหนี้
อยู่ในย่านนทบุรีแล้วก็แถวกรุงเทพแถวบางโพอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
วันนี้ก็ถูกตำรวจสอนอบางโพจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ก่อคดีไว้เยอะนะฮะผู้ต้องหารายสำคัญก่อเหตุในพื้นที่
ค้ายาเสพติดด้วยซึ่งในเดี่ยวเมืองนนท์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ถูกจับได้เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะฮะก็จับได้
พร้อมกับของกลางยาบ้าสี่พันเมตรยาไอซ์น้ำหนักสามสิบห้ากรัมนะครับ
จับได้ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลบ้านใหม่
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีแต่ฝ่ายสืบสวนสอนอบางโพเขาตามไปถึงนู่นนะครับ
เดี่ยวเมืองนนท์เนี่ยนะ พฤติกรรมก็คือเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย
จะมีลูกน้องเยอะจะมีรถนำขบวนดูต้นทางก่อน
มีปิดท้ายด้วยนะไม่เกรงกลัวกฎหมาย
เบี้ยวค่ายาเสพติดใครรับจ้างให้ไปทวงหนี้
จะใช้ลูกน้องพร้อมอาวุธไปข่มขู่ทำร้ายหรือไม่ก็อุ้มตัวเข้าไป
เพื่อเรียกฆ่าไทย แล้วนายปัญญาชมปั้นทองหรือว่าเดี่ยวเมืองนนท์
บอกว่าตัวเองเนี่ยมีตีใหญ่เป็นไอดอล ตีใหญ่ที่เป็นหนังเป็นละครน่ะเหรอ?
อดีตโจรชื่อดัง มีตีใหญ่เป็นไอดอลก็เลยทำตัวเรียนแบบตีใหญ่
ไปไหนมาไหนพกปืนสองกระบอกค่ะเวลาจะไปพักอยู่ที่ไหน
จะไปหลับนอนแถวแถวสถานที่ที่ต้องใกล้ริมน้ำอืมเพราะว่าเวลาตำรวจมาเนี่ย
จะดำน้ำ ดำน้ำหลบ แล้วประกาศว่าจะไม่ยอมให้ตำรวจจับโดยดี ค่ะ อ๋อ
แต่วันนี้ตำรวจเขาสืบทราบว่าจะมาส่งยาเสพติดกันรับยาเสพติดกัน
มันไปหมดแล้ว ก็เลยโดนสองคน โหแล้วทิ้งตีใหญ่เลย ค่ะ อ๋อ
ไม่มาถามเมียตีใหญ่นี่ เล่นละครเป็นเมียตีใหญ่จริง
ตอนนั้นตีใหญ่เป็นคุณสอนรามคุณสอนราม เดี๋ยวเมืองนนท์มันจะทันหรือเปล่า ทันสิ